กะแตนชนระดาคุณขาบอกเลยว่าแซ่บไม่แซ่บนี่เตรียมลงจอรับบทนางร้ายครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ
ถือว่าเป็นนางร้ายป้ายแดงคนใหม่ของวงการนะจ๊ะ

นี่นะคะลูกทุ่งสาวสุดฮอตตั๊กกะแตนชนระดาค่ะ
ลูกทุ่งสาวตัวจี๊ดก็รับบทนางร้ายไปเลยสิคะพี่ค่ะ
เจ้าตัวยอมรับนะคะว่าเป็นงานที่ตื่นเต้นแล้วก็ท้าทายมาก
แต่จะร้ายจนแบบว่ารอรับเปลือกทุเรียนเลยหรือเปล่า
อันนี้รอให้แฟนเป็นคนตัดสินนะ
แตนบอกว่าละครกลับมาแล้วค่ะ
ส่วนงานเพลงล่ะแหมพอจะเข้าวงการไปเป็นดารงดารา
งานเพลงเอาไงร้องต่อไหมนะคะ
สถานการณ์แบบนี้มันก็ยังไม่มีงานให้ไปร้องคุณผู้ชมนะคะ

ตั๊กกะแตนบอกว่าโอ้โหปีนึงเนี่ยมีงานสามงานห้างาน

จนไปเจออีตัวอีตัว
แล้วแบบเดินให้แฟนๆได้เห็นบนเวทีอะนึก
ออกมา อ๋อ อ๋ออ๋ออะไรแบบ นี้มันจะแบบว่ามันจะ happy มากโอ้โอ้โอ้ โอ้ เออเออเออ
เราพร้อมเราแต่ประเด็นคือโลกมันไม่พร้อมไง

นี่ตอนสัมภาษณ์คือสัมภาษณ์ไปสักพักตั๊กกะแตนอยากโชว์ว่าแบบว่าหุ่นดีจริง

ที่จะไปรับบทนางร้ายเขาบอกแล้วเขาอยากเดินสับในละครเลยนะฮะ
แต่ที่ปังยิ่งกว่าหุ่นตอนนี้คืออาชีพแม่ค้าออนไลน์คุณค่ะ
ลูกค้าตามเอฟกันไม่หวานไม่ไหว
คุณดูแล้วชุดแม่ค้าแต่ละวันเนี่ยมีธีมด้วยนะ
ขายเก่งขายคล่องจนเราก็อดแซวไม่ได้ว่าตะกะแตนโทษนะพิมพ์ริพายสองแล้วหรือเปล่าเนี่ย
เจ้าตัวบอกว่าโอ๊ยไม่กล้าไปเทียบกับคุณพี่พิมพิพายเขา
เพราะว่าเราไม่ได้ขายเก่งไม่ได้ขายเป็นเวลาขนาดนั้น

ก็แค่รายได้เดือนละเจ็ดหลักเองค่ะคุณ ถ่ายหนังใหม่ได้ไหมเนี่ย
ก็ถือว่าพอใจมากค่ะ เพราะ ว่า อืม
ถ้าให้พูดมันก็เหมือนแทบจะเป็นงานหลักทุกวันนี้แล้ว
จริงแล้วมันก็คล้ายคล้ายร้องเพลงบนเวทีเหมือนกันนะ

ต้องของที่ผ่านแตนเท่านั้น ผ่านในใจแตน เออ
แต่ของแตนมันมาตรฐานอตอีแตนอะไรเงี้ย

ก็ไม่ผ่านฉันนะฉันฉันว่า ไม่เลิศอะ อ๋อ
เป็นไงสุดยอดหลักการเลือกของคือออยมีอยู่แล้วแหละ
แต่ต้องมีอีกมาตรฐานหนึ่งคืออตอตย่อมาจากอีแตน
ถูกใจอีแตนอีแตนเอามาขายแน่นอน
ทานโทษนี่พูดตามพี่ตั๊กกะแตน

ค่ะแต่เห็นรายได้เขาแล้วเราก็อยากเป็นแม่ค้าเหมือนกันนะ
กะลีนขายของเลยวันนี้ หลักล้าน เจ็ดหลักก็ล้านใช่ไหม

แซวเล่นนะคะคุณผู้ชมมาต่อ